หน้าร้อนแบบนี้นะคะทะเลก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่
ประชาชนนิยมไปเที่ยวมากทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติก็เยอะแยะเลยนะคะ
แต่ว่าไม่ได้มีแค่ทะเลให้เที่ยวนะไปเที่ยวชมธรรมชาติสวยงามก็ได้
ชมดอกม่งดอกไม้กันก็ได้นะคะเดี๋ยวพาไปชมดอกไม้กันที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้นะคะดอกกล้วยไม้หางกระรอกเนี่ยกำลังออกดอกบานสะพรั่งเลย
บานตั้งแต่ช่วงเมษายนจนถึงพฤษภาคมของทุกปีเห็นไหมออกดอกย้อยลงมาสวยมากเลย
เป็นพุ่มเหมือนหางกระรอกคือกล้วยไม้มันจะออกเป็นพวงอยู่แล้วด้วย
นะคะดอกกล้วยไม้หางกระรอกหรือว่าเอื้องอายเรศค่ะแข่งกันออกดอกบานสะพรั่งสวยงาม

โดยกล้วยไม้ชนิดนี้จะเริ่มออกดอกแล้วก็เบ่งบานในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาของทุกปีนะคะ
นายวีรศักดิ์ศรีสัจจังหัวหน้าอุทยานแห่งชาติธานบกขรณีเขาบอกว่า
ด้วยสภาพพื้นที่ที่อยู่กลางหุบเขามีต้นไม้จำนวนมาก
โดยเฉพาะต้นตะแบกขนาดใหญ่จึงทำให้กล้วยไม้หางกระรอกขึ้นอยู่ตามกิ่งต่าง
ออกดอกบานพร้อมกันสร้างสีสันสร้างความสวยงาม
เป็นสีขาวสลับม่วงแบบที่เราเห็นกันอยู่นะคะ
ธรรมชาติดีจริงผีเสื้อก็มี มีผีเสื้อด้วย

นี่สวยมากเห็นไหมคะร่มรื่นมากเลย
ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมดอกเอื้องอายเรศกันเป็นจำนวนมากเลย
และนอกจากนี้นะคะในบริเวณอุทยาน
ยังมีผีเสื้อแล้วก็ดอกไม้ชนิดอื่นที่เริ่มที่จะเบ่งบานในช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ
ก็จึงเชิญชวนนักท่องเที่ยวแหละค่ะให้รีบมาเที่ยวชมกันนะคะ
ก่อนที่ดอกกล้วยไม้จะร่วงโรยกันไป
โอ้โห ชอบดอกไม้ก็ไปเที่ยวกัน

ขอบทะเลก็ไปเที่ยวได้หมดเลย